ที่ความเดือดร้อนของชาวสงขลา อันนี้น่าจะมีความเดือดร้อนมีผู้เสียหายหลายรายอะนะ คะที่ที่เจอกับเหตุการณ์นี้ แต่ว่าตอนนี้ตำรวจเขาจับตัวได้แล้วค่ะ ผู้ชายอายุคนหนึ่งอายุ สี่สิบ ปีคนหนึ่งตระเวน รีดไถนะคะข่มขู่เพื่อที่จะไปเอาเงินนะคะ แล้วก็ทำร้ายร่างกายเอ่อ ครับอา
ผู้หญิงด้วยครับนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือผู้ชายคนนี้เข้าไปในคาเฟ่คาเฟ่อันนี้ก็คือ อี พี คาเฟ่
เป็นร้านกาแฟอยู่ในย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ
ท่องเที่ยวชื่อดังเลยไปรีดไถขอเงินยี่สิบบาท
จากพนักงานสาวสองคนก็คือคุณสิริมาศกับคุณพรพัฒน์นะคะ
บอกว่าถ้าไม่ให้เงินจะปล้นแล้วตอนเขาเข้าไปเนี่ย
คือเข้ามือข้างนึงล้วงกระเป๋าอยู่ไงคือพนักงานก็กลัวสิคะ
ไม่รู้ว่าข้างในที่ล้วงกระเป๋าอยู่นี่ใช่อาวุธหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องให้ไปเนี่ยค่ะเขาเอาคลิปนี้ไปแจ้งความนะคะ
กับตำรวจสพสงขลาอันนี้คือผู้เสียหายรายหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกรายหนึ่งคือนางสาวนัทรดีเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
จังหวัดสงขลาบอกผู้ชายคนนี้เข้ามาขอเงิน
โอ้โหขู่อย่างนี้ก็กลัวเลยค่ะนะคะ
ก็เลยต้องไปแลกเงินกับแม่ค้าเพื่อที่จะให้ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ผู้ชายนั้นมาประกบตัวหนูประกบแล้วก็พูดว่าขอตังค์หน่อยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ตกใจหนูว่า เฮ้ยแล้วมาขอตังค์อะไรหนูไม่มีให้แล้วก็เขาบอกว่า ก็อะไรประมาณยี่สิบบาทสิบบาทอะไรเงี้ยหนูว่า หนูไม่ให้ออกไปอย่าเข้ามาใกล้หนูแล้วเขาก็ยืนมาแล้วก็เอามือจิ้มหน้าจอตรง ที่ว่ากดตังค์อะค่ะ เขาถึงอืม อืมอืมอืมเขาก็บอกว่าถ้าไม่ให้งั้นเดี๋ยวเขาจะดึงตังค์ที่ว่ามันออกมาจากช่อง
หนูว่าเฮ้ยไม่ได้ทำนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็บอกว่าจะให้เขาไหมถ้าไม่ให้เดี๋ยวเขาจะแทงเลยนะ
แล้วเขาก็เอามือล้วงเข้าไปตรงที่กระเป๋า อ่า
เนี่ยค่ะก็ใช้วิธีการก่อเหตุแบบนี้
เงินไม่มากแต่ไม่สบายใจนะคะใครที่ต้องอยู่ท่ามกลางภาวะแบบนี้
วันนี้ตำรวจนะคะจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายพิทยาพรมมากหรือว่าในดำนะคะ
ทางเขาแปลกนะดูเนี่ยเนี่ยค่ะสพควนขนุน
คือคือเขาเคยถูกจับก่อนหน้านี้คุณนัทพงศ์
เคยถูกจับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นี่แหละ
คดีที่สพควนขนุนที่พัทธลุงแล้วก็ที่สงขลา
แล้วก็คือไม่ปกติด้วยอย่างที่คุณนัทพงศ์ตั้งข้อสังเกตเลยล่ะ

เคยรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลา
ก็ต้องไปโรงพักค่ะไปสอบปากคำบอกว่าเอาเงินไปซื้อเหล้าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวค่ะ แต่ก็โดนแจ้งไปสองข้อหาลักทรัพย์และกันโชคทรัพย์นะคะ ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปตำรวจสภ.สงขลา
ตัวได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้เสียหายหรือใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่สบายใจก็เนี่ยค่ะผู้ต้องหาโดนจับแล้วค่ะ